จำได้ไหมว่าพระพยอมท่านเคยพูดถึงนะครับ
คุณพิธาบอกว่ามีภาวะผู้นำสูงควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ
เรื่องอะไรของท่านผมไม่ได้พูดนะ
ขออภัยผมไม่ได้พูดคือกลุ่มสปส.
สปสเขาบอกว่าเนี่ยยุ่งอะไรอะเรื่องอะไรของท่าน
คือเป็นพระมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองทำไมอย่างนี้เหรอ เออมันมัน
มันเกินงามไปไหมที่ไปชมคุณพิ ธานั่นน่ะ ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมพระพยอมกัลยาโนนะครับ
เจ้าวาดวัดสวนแก้วเคยให้สัมภาษณ์ไว้หลังสารรัฐมนุน
มีคำสั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกรนะครับ
หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอตอนนั้นท่านชมไง
ท่านบอกโอ้นี่คุณสมบัติความเป็นผู้นำสูงคุมอารมณ์ได้ดี

ก็คือตอนที่ไปถามจริงนักข่าวก็ไปถามแหละ

ตอนวางบัตรอะ เออตอนวางบัตรอะนะครับ ใช่
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนั่นแหละนะฮะ
กลุ่มสปสนะครับหรือว่าที่เรียกว่าศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
ยื่นหนังสือถึงท่านภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเลยนะ
บอกว่าดำเนินการกับพระพยอมหน่อย
เชียร์พิธาเกินงามไม่เหมาะสมกับสมณเพศหรือเปล่า
โอ้โห นะครับนามัศกาลพระคุณเจ้า นะครับ
พระพยอมที่วัดสวนแก้วครับท่านบอกว่า
ชื่นชมยังไงหรือสาบแช่งอย่างไรก็ตาม

การยกย่องคนดีชื่นชมคนดี

ส่วนที่พูดออกไปแบบนั้นนะครับ

ชมเฉพาะพฤติกรรมบางตอนที่เขาถูกเรื่องหนักมา
อาการได้ไม่สะอึกสะอื้นน้ำตาไม่คลอเสียงไม่สั่น
ไม่เหมือนบางคนเก็บอาการไม่อยู่ปี๊ดแตกท่านบอกแบบนั้นนะ

พระพยอมบอกว่าหลักสำคัญนะครับ
แม่ อาตมาเนี่ยวัดสวนแก้วอยู่นนทบุรี
นนทบุรีเขาก็ให้คะแนนคุณพิทายกจังหวัด
ก็ชื่นชมไปตามความเหมาะสมครับนามัศกาลพระคุณเจ้าครับ
ชมเฉพาะพฤติกรรมบางตอน เช่น ตอนที่โดนอาการหนักๆโดนหนัก
แต่ยังไม่สะอึกสะอื้น น้ำตาไม่คลอเสียงไม่สั่น
อย่างนี้เขาเรียกคนเก็บอารมณ์ก็ต้องชม
แต่คนบางคนเก็บไม่อยู่เลยปี๊ดแตกตะพึดตะพือ

และคนจังหวัดนนท์เนี่ยเขาก็ให้คะแนนคุณพิธายกทั้งจังหวัดเลย
ไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียวสสพรรคอื่นไม่ได้เลย
แล้วเราอยู่บ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกัน
จะความเห็นขัดแย้งกันไปเพื่ออะไร
จังหวัดนนท์ยกเชียร์ ให้คะแนน
อาตมาชมนิดชมหน่อยจะเป็นไรไป นะฮะท่านก็บอกแบบนั้น พระพยอมท่านบอกว่าเอาหนังสือที่
มาเนี่ยที่มาถามว่าท่านเชียร์พิธาเกินงามไม่เหมาะสมกับสมณเพศเนี่ย ยังมาไม่ถึงท่านนะ แต่ถ้ามีคำสั่งอะไรออกมาแล้วก็ก็พร้อมปฏิบัติตามแต่ที่พูดออกไปเนี่ยคือถ้าเห็นว่ายังฝากอีกนะ ถ้าปฏิรูปหรือแก้กฎหมายบางเรื่องให้มันเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำ ค่ะ อา อืม